นัทพรก็คบกับแฟนนอกวงการมานานแล้วนะคะ
หลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีงานวิวากับเขาสักที
หลายๆคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มต้นเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานแล้วหรือเปล่า
งานนี้มีคำตอบมาฝากด้วยไปติดตามกันค่ะ
นี่แหละค่ะภาพที่ทำให้แฟนลุ้นกันจนนั่งไม่ติด
เมื่อนางเอกสาวแต้วนัทพรโพสต์ภาพขณะถือช่อดอกไม้

แต่งานนี้สาวแต้วกลับมีคำตอบที่ค่อนข้างจะสลายฝันแฟน
และส่วนตัวแล้วไม่รู้สึกกดดันที่หลายคนลุ้นให้ทั้งคู่ยอมประกาศข่าวดีสักที
โดยมองว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ถึงวัย
และยังไม่มีวี่แววจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนในในเรื่องก็จะแบบว่า
แล้วเราก็เห็นว่ามันสวยดีก็ถ่าย
ลืมไปว่ามันมีประเด็นนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย

แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็บอกคนที่เราก็สนิทตอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาแบบว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังมาก

ก็บอกว่าอ๋อเข้าไปดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ยังคือยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยค่ะ
ก็แบบเป็นเรื่อยๆชิวๆ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงวัยหรอก

แต้วแล้วก็พี่ต้นอะไรอย่างนี้ค่ะ